สวัสดีครับยังคงต้องติดตามสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่องนะครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ฝนตกลงมาค่อนข้างเยอะละทีเดียวนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยภาคเหนือเนี่ยแหละครับ
หลายจุดหลายพื้นที่ฝนตกต่อเนื่องติดต่อกันหลายวัน
และในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับในระยะวันสองวันที่ผ่านมานี้
ฝนก็เริ่มเข้ามามีบทบาทและอิทธิพลหลายพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันตอนบนจนถึงตอนล่างเลยนะครับ
ปัจจัยตอนนี้อย่างที่ได้เกริ่นไปนะครับว่า
ทำให้ฝนเลื่อนลงมาในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ก็เพราะว่าหย่อมฝนที่อยู่ในพม่าเนี่ยนะครับ

ต่ำอีกหนึ่งหย่อมทางตอนบนของสปลาว
แน่นอนหย่อมนี้ก็จะเป็นหนึ่งปัจจัย
ทำให้เกิดฝนในบริเวณพื้นที่ทางตอนบน

แต่ก็จะไม่รุนแรงเท่ากับในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ
แต่สถานการณ์คลื่นยังคงต้องจับตา
เพราะว่าทางกรมอุตุก็ได้มีการประกาศ

จนถึงประมาณวันที่ยี่สิบก็คือวันพรุ่งนี้
หลังจากนั้นคลื่นจะเบาลง

เพราะว่าคลื่นบางพื้นที่ยังคงมีความสูงสองถึงสามเมตร
เฉพาะจุดที่มีฝนฟ้าขนองในฝั่งอันดามัน

จะสังเกตว่าคลื่นที่สูงประมาณสามเมตร

ยังคงวนเวียนอยู่แถวบริเวณพื้นที่ภาคใต้

คลื่นก็จะมีความสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตร
ใครที่จะออกเดินเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ

คลื่นในฝั่งอันดามันจะค่อยสีอ่อนลง
คลื่นจะเบาลงหลังวันที่ยี่สิบเป็นต้นไป
ส่วนนี้คือเรื่องของสถานการณ์ฝน
จะสังเกตว่าฝนตอนบนค่อนข้างที่จะหายไปหลายพื้นที่นะครับ
แต่ตอนล่างครับฝนจะเริ่มเยอะขึ้นส่วนใหญ่

ฝนจะเน้นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ซะส่วนใหญ่

ตอนบนก็อาจจะมีอยู่บ้าง
แต่ก็จะไม่หนักหน่วงเหมือนช่วงก่อนหน้านี้
ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝนนะครับ
วันก็จะพบว่าสีแดงคือจุดที่มีฝนตกหนัก
มันครับอันนี้เป็น ห้า วันครับก็จะพบว่าพื้นที่ปีกตะวันตกครับตั้งแต่ภาคเหนือไล่ลงมาจนถึงภาคใต้ฝนชุกเลยทีเดียว แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ถ้าหากคำนวณปริมาณฝนสะสม
ก็อาจจะมีหลายพื้นที่ที่มีฝนตกลงมาสะสม
จนทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมาได้นะครับ
โดยเฉพาะจุดที่เกิดภัยแบบนี้บ่อยจุดที่ใกล้แหล่งน้ำ
ดังนั้นในระยะนี้ถึงแม้ว่าฝนจะลดลง
แต่ยังคงต้องเฝ้าติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ